ก่อนอื่นก่อนใดเลยนะคะมาดูเรื่องราวที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมาก
ชาวเน็ตก็ถามว่าทำไมคุณใจดำจังอะไม่ช่วยเขาแล้วยังไปซ้ำเติมเขาอีก
ฉันกำลังพูดถึงกรณีที่คนขับรถบรรทุกค่ะ
บรรทุกไส้กรอกแช่แข็งมาเต็มคันเลยนะคะปรากฏว่าเขาไปประสบอุบัติเหตุ
เสียหลักรถพลิกคว่ำปรากฏว่าไส้กรอกเทกระจาดเลย
ใช่ใช่ ประชาชนที่ขับรถผ่านไปมาบริเวณนั้นเห็นนะ
แต่ไม่ไปช่วยคนเจ็บไปเอาถุงมาใส่ไส้กรอก
เอาขึ้นรถตัวเองบางคนขับไปแล้วนึกได้น่าจะเอาอีกย้อนกลับมาใหม่
โกยไส้กรอกไปอะค่ะคุณผู้ชมดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ

คือรถประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วทุกคนก็มาจอดรถกลางถนนกันเลยนะครับ
เพื่อที่จะมาเอาของที่ชาวบ้านนะครับทำหกนะครับ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือคนที่เขาขับรถไปผ่านบริเวณนั้นพอดีเนี่ย
เดี๋ยวชี้พิกัดนิดหนึ่งจุดเกิดเหตุก็คือบนถนนมิตรภาพ
สระบุรีโคราชนะคะเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ย
กำลังขับรถผ่านถนนเส้นนี้รู้สึกว่ารถมันติดเป็นพิเศษฮะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าข้างหน้าน่าจะมีอุบัติเหตุ
แต่ในใจตอนนั้นไม่ได้คิดนะว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้
คิดว่าคงเป็นอุบัติเหตุธรรมดาร ถชนรถพังอะไรก็ว่า
เออแต่กลายเป็นว่ารถบรรทุกไส้กรอกเทกระจาดแบบนี้ค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่
เพราะเรื่องแบบนี้เขาไม่ได้คิดว่าจะเห็นภาพนี้
ปรากฏว่ามาเห็นภาพชาวบ้านรุมเก็บไส้กรอก
แต่ละคนเนี่ยเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ
บางคนถึงขั้นเอา ถุงปุ๋ยมาใส่ มาจอด รถกัน นะ
ถุงปุ๋ยเนี่ยแต่ละคนจริงถุงใหญ่มาก
และแต่ละคนเลือกด้วยนะมีช่วงเวลาเลือกด้วยนะ
แล้วมีหนำซ้ำนะคุณสุภาษาราบางคนเนี่ย
สนและจราจงจราจรจอดรถกลางถนนเลย
เพื่อลงมาโกยไส้กรอกเหล่านี้ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้รวมถึงเราด้วยนะ
เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่คือไม่ค่อยสบายใจ
ชาวเน็ตบางคนนะวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า
คนเจ็บนะร้องโอดโออยู่แต่คุณไม่เข้าไปดูแลไม่เข้าไปช่วยเขาเลย
แถมยังไปซ้ำเติมเขาอีกไปเก็บไส้กรอกของเขาหมดเลยอะ
เพราะอะไรรู้ป่ะทำไมชาวเน็ตถึงว่าแบบนี้
เพราะคนขับรถบรรทุกเขาต้องเป็นคนชดใช้ค่าเสียหายให้กับบริษัทนะ
บริษัทสามารถร้องเอาจากเขาได้นะ
นี่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะบางรายถึงบอกว่า
อยากให้ออกกฎหมายมาดูแลคนที่เขาไปประสบเหตุแบบนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เราก็ไปถามความรู้เรื่องของข้อกฎหมายต่าง
ถ้าคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเจออุบัติเหตุแบบนี้
อย่าลงไปเก็บนะคะอย่าลงไปเก็บเอาของเขามา
เพราะลักษณะการกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายข้อหารักทรัพย์
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา๓๓
คุกเนี่ยไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทนะจ๊ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สพนแคร์สระบุรี
ดูไว้เป็นตัวอย่างข้อกฎหมายคุณรสลินบอกไป